ทุกผู้ชมครับสามีภรรยาที่จังหวัดเลยนะฮะแม่คือแทงกันจนเสียชีวิตนะครับ
สามีบอกว่าไปตามง้อขอคืนดีไม่ได้นี่เลยใช้มีดเนี่ยแทงเมียจนตาย
ศพอยู่ที่เนินเขาท้ายหมู่บ้านนะครับที่บ้านทัพกี่ตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
นี่ฮะหลังจากนั้นคนก่อเหตุนี่เดินถือมีดไปมอบตัวกับตำรวจนะ ค่ะ
หลังจากตำรวจได้รับแจ้งก็ต้องมาที่จุดเกิดเหตุซึ่งตรงนี้เป็นเนินเขาท้ายหมู่บ้าน
รถเข้าไม่ถึงต้องเดินเท้าเข้าไป ห้าร้อยเมตรได้กู้ภัยก็ต้องไปช่วยกันลำเลียงศพออกมา
นี่ฮะ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางหนูเตียงสุขีอายุหกสิบปี
สภาพศพคือถูกแทงเข้าลำคอด้านซ้ายหนึ่งแผลชายโครงซ้ายอีกหนึ่งแผลนะครับ
ใต้ราวนมซ้ายอีกหนึ่งแผล รวมสามแผลด้วยกัน
กู้ภัยก็แบกศพลงจากเนินเขาเพื่อส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอน
ส่วนคนก่อเหตุนะครับคนก่อเหตุชื่อนายขยายสุขศรี อายุหกสิบสี่ปี
นี่นะฮะเป็นสามีของผู้ตายหลังก่อเหตุขับรถกระบะ
แล้วก็จอดรถเดินถือมีดเข้าไปมอบตัวกับตำรวจ สพด่านซ้าย
นี่ฮะบอกผมไปแทงเมียตายมาจากการสอบสวนเนี่ย
นายขยายบอกว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านนะ
อยู่บ้านหลังเดียวกับนางหนูเตียงภรรยานี่แหละแต่ไม่คุยกันมาปีกว่า
อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ต่างคนต่างอยู่ เมื่อเช้าต่างคนก็ต่างไปทำไร่
ที่จุดเกิดเหตุจนกระทั่งบ่ายสองนายขยายอ้างว่า
เขาไปง้อขอคืนดีกับนางหนูเตียงแต่นางหนูเตียงไม่คืนดี
แล้วมีปากเสียงกันทำให้โมโหใช้มีดที่พกติดตัวมา
แทงเข้าไป จนเมียเนี่ยเสียชีวิต หลังจากสอบปากคำเสร็จ
ตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามไปถามนายขยาย
ถึงแรงจูงใจที่แบบโอ้โหมาฆ่าอะไรกันขนาดนี้นี่ฮะแต่เขาไม่ได้ตอบอะไรนะครับ

พี่บอกได้ไหมเรื่องอะไร บอกไม่ได้ครับผมบ่อยากเป็นข่าวครับ อ่านี่ฮะ
แต่ว่าจากข้อมูลการสืบสวนก็คือเรื่องการตามง้อขอคืนดีกันหกสิบกว่ากันแล้วนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลอีปุ่มนะครับ
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นจุดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางหนูเตียงด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะตอนที่ครอบครัวนำรูป
หน้าศพของนางหนูเตียงนี่นี่เอามากอดกันร้องไห้
ตอนที่รอศพส่งมาถึงบ้าน จากนั้นรถก็นำศพของนางหนูเตียงมาถึงบ้านนะฮะ
คือลูกสาวคนโตนี่ยังทำใจไม่ได้เลยนะครับกับการเสียชีวิตของแม่
ลูกสาวของผู้ตายและผู้ก่อเหตุด้วยนะ
บอกว่าพ่อกับแม่ของเธออยู่กินมาด้วยกันเนี่ยอยู่กินกันมาเนี่ยสามสิบปีแล้ว
แม่มีลูกติดมาสองคน แล้วมามีเธอเนี่ยเป็นลูกที่เป็นคนที่สาม
เป็นลูกของพ่อกับแม่เลยตลอดเวลาที่พ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน
พ่อเนี่ยจะหาเรื่องทะเลาะทำร้ายแม่ตลอด ตัวเธอนี่แหละจะเป็นคนคอยห้ามพ่อกับแม่
แต่สองปีที่ผ่านมาทั้งคู่ทะเลาะกันหนักขึ้นถึงขั้นต่างคนต่างอยู่ไม่คุยกัน
แต่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน สองวันก่อนเกิดเหตุอยู่พ่อมาบอกว่าพ่อจะหย่ากับแม่
พ่อหกสิบสี่แม่หกสิบนะเธอก็บอกโอ้โห เอาพ่อจะหย่าก็หย่าถ้าพ่อตัดสินใจแล้วจะหย่าก็หย่า
แต่สุดท้ายพ่อมาบอกไม่หย่าแล้ว สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ แม่มาบอกว่าจะไปดูข้าวที่ปลูกไว้ที่ทุ่งนา
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านนะฮะบ้านของทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
นี่ฮะสิบโมงกว่าแม่บอกจะไปดูข้าวที่ปลูกไว้ที่ทุ่งนา
ก็จะเห็นว่าฝ่ายของนายขยายเนี่ยเขาเดินตามออกไปนะ
แล้วกลับมาที่บ้านตอนบ่ายสอง
กลับมาก็อาบน้ำแต่งตัวดูท่าทางผิดปกตินะ
ก่อนจะขับรถกระบะของพี่ชายออกไปลูกสาวบอกยังถามพ่อว่าจะไปไหน
นี่ตอนกลับมาแล้วนะคาดว่าที่ว่าตามเมียไปที่ที่จะไปดูข้าว
อืมคงไปแทงกันตายมาแล้วนะฮะแต่กลับมาเนี่ยดูแบบเนี่ย
รีบอาบน้องอาบน้ำแล้วขับรถกระบะของพี่ชายจะออกไป
ลูกสาวบอกก็ถามพ่อจะไปไหนพ่อบอกไปธุระ
จากนั้นไม่นานสุนัขที่ที่ทุ่งนา ที่ปกติจะไปกับแม่เนี่ย
มันกลับมาที่บ้านตัวเดียวนี่ตัวนี้ฮะ
ก็เลยแบบเอ๊ะยังไงกันแล้วเธอก็เลยออกไปตามหาแม่ที่ทุ่งนาก็ไม่เจอ
จนมีผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกบอกว่าพ่อของเธอที่ขับรถออกไปเนี่ย
มอบตัวกับตำรวจสารภาพว่าฆ่าเมียตายมา
ตำรวจพาไปชี้จุดที่ทำร้ายกันที่ทุ่งนาก็เจอศพจริงนะฮะ
ลูกสาวก็เลยเชื่อว่าพ่อเนี่ยก็คงเตรียมการไว้หมดแล้วล่ะ
หนูคิดว่าพ่อน่าจะพาไปเพราะว่าแม่เป็นคนตัวเล็กค่ะ
น้ำหนักสามสิบกว่า ถ้าแกถ้าแกจะหนีแกต้องหนีมาทางบ้าน
หรือหาคน ไม่น่าจะหนีเข้าป่าไปแบบนั้น
ไม่คิดว่าพ่อจะทำได้ขนาดนี้ค่ะ
มันเหมือนฝันนะพี่ มันยังรับไม่ได้
ไปดูแบบที่ตำรวจเขาส่งรูปให้ดูรับไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะให้อภัยพ่อได้ไหม
เพราะว่ามันเกินไปอะค่ะ
มีลูกสาวของผู้ตายอีกคนนึงนะฮะแต่เป็นลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุ
เพราะผู้ตายเขามีลูกติดมาสองคนนี่ฮะเธอบอกว่าเดิมเนี่ย
แม่ของเธอคือนางหนูเตียงเป็นคนอุดรธานี
ก่อนที่จะขายที่ขายทางแล้วก็พาเธอกับน้องชายมาอยู่ที่จังหวัดเลย
มาอยู่กินกับนายขยายแต่พ่อเลี้ยงของเธอมีพฤติกรรมรุนแรง
ตบตีแม่แล้วก็พวกเธอด้วย จนเธอโตมาเนี่ย
แม่ก็เลยตัดสินใจให้เธอแต่งงานแล้วออกไปอยู่กับครอบครัว
เพราะเป็นห่วงเธอหากอยู่ที่บ้านแต่สองปีมานี้
ดูเหมือนแม่เริ่มมีความสุขขึ้นนะออกไปขายลอตเตอรี่อะไรด้วยนะครับ
กับเธอนี่แหละที่ผ่านมาพ่อเนี่ยจะหึงห่วงมาก
ไม่ยอมให้ออกไปไหนเลยแต่ดูเหมือนว่าหลังเนี่ยแม่จะแบบไม่ยอมแล้วแม่ก็จะไป ก็ชอบตีพวกหนู ตีพวกหนูเป็นแล้วก็ ไม่ไม่รักพี่ชายจะตบตีจะไล่ออกจากบ้าน
ไม่ได้อยู่เพราะถ้าพ่ออยู่แกจะไม่อยู่ไม่ได้พ่อไม่ให้อยู่เขาจะไล่ออกจากบ้านก็ไปเลย
พักหลังก็ไปอยู่หัวหินกับหนูในใจหนูไม่คิดว่าพ่อจะทำได้ขนาดนี้จะทำ เพราะแม่เล่าให้ตลอดเลยว่าพ่อทำอะไรกับแกบ้าง
จะเล่าโทรเล่าให้พวกหนูฟังตลอด
มีหลานชายของนายขยายนะฮะเขาบอกว่าปกตินายขยายเนี่ย
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครชอบเก็บตัวอยู่บ้าน
แต่ระยะหลังมักจะมาหาเขาที่บ้านบ่อยมาปรับทุกข์นะ
แล้วจะกลับบ้านก็ตอนที่แบบให้เมียเนี่ยคือนางหนูเตียงเนี่ยหลับไปแล้วก่อน

ก่อนหน้านี้นายขยายถึงขั้นเคยยิงปืนในบ้านเพราะไม่พอใจเมีย
ไม่คิดว่าครั้งนี้จะถึงขั้นฆ่ากันตาย
แกจะเป็นคนไม่ค่อยพูด จะเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยแต่
เคยมีครั้งหนึ่งที่ว่าไม่ค่อยคุยกันแล้วแกยิงปืนขึ้นบ้านแล้วเขาก็คิดว่าแกฆ่าตัวตายไง
ก็เลยถามแต่ก็ยังยังมีเสียงออกมาให้ข้างบ้านฟังอยู่
เออเขาก็คิดว่ายังไม่ตายอะไรอย่างนี้
เมื่อวานนี้ก็มามอบตัวแล้วก็พาไปชี้จงชี้จุดทำแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ